ยังเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้สำหรับคดีคนหายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่สองคน
เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นเมื่อคณะวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
เดินทางเข้าป่าเขาใหญ่เพื่อทำวิจัยเรื่องหมีควาย
บริเวณเส้นทางคลองปากั้งทางไปน้ำตกวังเหว
ซึ่งเป็นป่ารอยต่อระหว่างจังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรี
โดยคณะได้เดินทางไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และกลับลงมาในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
แต่มีหนึ่งคนในคณะไม่ได้กลับลงมาด้วย คือ นายอุทัยชัยกุชิน อายุ ยี่สิบแปด ปี
คณะวิจัยระบุว่านายอุทัยได้ลงมาจากป่าเขาใหญ่ก่อนเพื่อนำเสบียงกลับขึ้นไป
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นายอุทัยหายไปไหน นายพลึกแก้วสีขาว
หัวหน้าเขตอนุรักษ์ที่สองซึ่งเป็นหัวหน้านายอุทัย
ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังว่า นายอุทัยเป็นลูกจ้างกรมอุทยานมาประมาณห้าปี
ถือเป็นผู้ชำนาญเส้นทางบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาได้หายไปจากเส้นทางในวันที่ สามสิบ ธันวาคม
เมื่อส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณป่าดงดิบรอยต่อจังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรี
พบรองเท้ากับถุงยาเส้นของนายอุทัยบริเวณน้ำตกแก่งหัวหมู
แต่กลับไม่พบตัวแต่เมื่อสอบถามคณะวิจัยกลับได้ยินเรื่องเล่าแปลก
ระบุว่า เห็นนายอุทัยมีท่าทีคล้ายคนเป็นไข้มาลาเรียขึ้นสมอง
ไม่ยอมกินข้าว สามถึงสี่ วัน ดูมีอาการเบลอ
ก่อนจะหายตัวไปนายอุทัยบอกว่าจะออกไปตามหาผู้หญิงสามคน
ซึ่งไม่รู้ว่าผู้หญิงสามคนนี้คือใคร อาจจะเป็นภาพหลอน
จนทำให้นายอุทัยหายตัวไปในที่สุด
ที่ผ่านมาเคยเกิดเรื่องประหลาดเมื่อปี สองพันห้า
จู่ๆเด็กหญิงวัยเก้าขวบได้หายตัวไปนานสี่วัน
เจ้าหน้าที่พยายามหาตัวเท่าไรก็ไม่พบ แต่เมื่อมาจุดธูปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่
จากนั้นก็พบตัวที่โขดหินบริเวณน้ำตกกรองแก้วในขณะที่เด็กหญิงวัยเก้าขวบ
เห็นแต่สัตว์นานาชนิดผ่านไปมาเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้ผ่านพบ
กลับมาที่ชะตากรรมของนายอุทัยก็ยังมืดมนหลังเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาสิบกว่าวันก็ยังไม่พบ
หลักฐานสุดท้ายที่พบคือเป้และปืนลูกซองของนายอุทัย
โดยพบตกอยู่ห่างจากน้ำตกแก่งหัวหมูราวห้าร้อยเมตรภายในเป้
พบเสื้อผ้าชุดป่าไม้ในสภาพเปียกชื้นพร้อมเครื่องยางชีพสบู่ยาสีฟัน
แต่ไม่มีอาหารที่สำคัญคือยังพบนั่งร้านที่ถูกสร้างขึ้นใหม่
โดยแก๊งลักลอบตัดไม้ ซึ่งคาดว่าอาจจะถูกแก๊งมอดไม้เหล่านี้จับตัวไป
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็มีเขาใหญ่คึกโครมอีกครั้ง
เมื่อมีผู้เปิดเผยว่ามีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขสาวรายหนึ่ง
ได้หายไปจากรีสอร์ทดังเขาใหญ่นานนับเดือนแล้ว สาวที่หายตัวไปคือ
นางสาวลำดวนคณะวาปีหรือปุ๊กอายุยี่สิบห้าปี
นักวิชาการสาธารณสุขตำบลหนองเหลิงจังหวัดหนองคาย
โดยเดินทางร่วมคณะมาประชุมที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในเขาใหญ่ กลางดึกวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เพื่อนร่วมห้องเห็นลำดวนสวดมนต์ก่อนนอนซึ่งสวดเสียงดังและนานมาก
แต่เธอก็ไม่ได้สนใจจากนั้นก็นอนหลับไป
เมื่อตื่นขึ้นมาลำดวนได้หายออกจากห้องไปแล้ว
กุญแจรถกุญแจสถานีอนามัยและโทรศัพท์มือถือไว้
เมื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบลำดวนออกจากห้องช่วงตีสี่
เธอเดินวนเวียนอยู่ในรีสอร์ทหลายรอบกระทั่งเดินหายออกไป
จากนั้นญาติของนางสาวลำดวนจึงได้เข้าแจ้งความเพื่อค้นหาตัว
ญาติได้พึ่งร่างทรงระบุว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
โดยอยู่บริเวณทิศตะวันตกของศูนย์เฝ้าระวังไฟป่าเขาใหญ่
เมื่อไปตรวจสอบพบจุดดังกล่าวเป็นเหวด้านล่างพบรอยเท้าหญิงสาว
แต่ระบุไม่ได้ว่าเป็นของใครเจ้าหน้าที่แบ่งทีมค้นหาสามจุด
พบชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งคล้ายกับลำดวน
เมื่อเข้าไปทักผู้หญิงคนดังกล่าวก็แสดงอาการหวาดกลัวแล้วก็วิ่งหนีไป
ต่อมาเจ้าหน้าที่พบรองเท้าส้นสูงและกระเป๋าสตรีหนึ่งใบ
ภายในกระเป๋าพบกระดาษฉบับหนึ่ง ซึ่งพ่อแม่ลำดวนยืนยันว่า
เป็นกระเป๋าของเธอและลายมือที่เขียนก็เป็นของลูกสาว
เนื้อหาในกระดาษเขียนว่าเธอถูกไสยศาสตร์ครอบงำ
จำเป็นต้องไปกำจัดออก สิ่งที่เกิดขึ้นกับลำดวน
ไม่มีใครหาคำตอบได้ว่าเธอหายไปไหน มีเพียงเสียงโทรศัพท์สายหนึ่ง
โทรมาหาญาติอ้างว่าเป็นพระธุดงค์บอกว่า
ตอนนี้เธอยังมีชีวิตอยู่ หายไปอยู่ในเมืองบังบด
ซึ่งเปรียบเสมือนเมืองลับแลที่มีแต่ผู้หญิง แต่นั่นก็เป็นเพียงคำพูดลอย
ยังพิสูจน์ความจริงไม่ได้ แต่ที่เป็นเรื่องจริงคือ
ทั้งสองหายตัวไปและยังหาไม่พบ